หาผู้โชคดีกันดีกว่า ไปไป
รออยู่แล้วนะครับที่สตูดิโอแจกโชค แจกมาแล้ว เก้าสิบหก คัน แจกมาแล้วกับทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท ได้ไปพลิกชีวิตถึง สอง คน
น นับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์ครั้งสุดท้ายที่จะพลิกชะตาพี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดิน
ห้า สิงหาคมนี้ เรามีนัดกันนะพี่น้องชาวไทย อย่าพลาด เพราะรายชื่อบนกระดาษนั้นอาจเป็นคุณ
เขาดาวน์มีแค่สิ้นปี

แต่รักเธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนไป

เดี๋ยวมาเขาดงเขาดาวอะไรต่อกันหลายคนนี่มันกลางปีอยู่จะมาเขาดาวอะไรกันตอนนี้ เอ้ามันคนละเขาดาวกันเหรอ

มันก็เป็นการเคาน์ดาวน์เหมือนกันนะคะ
แต่เป็นการเคาน์ดาวน์เข้าสู่ล้านต่อไป

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
วันนี้ก็เหมือนเดิมกับการแจกรถมอเตอร์ไซค์ลาย limited edition
ใครจะเป็นผู้โชคดีไปแจกโชคกันเลยครับ
ผู้โชคดีได้แก่ คุณสมชายยิ้มย่อง

เป็นผู้โชคดีจริงนะคะแล้วต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มสุดคุ้มจริง
เพราะฝาคาราบาลแดงเนี่ยสามารถลุ้นโชคได้ทั้งมอเตอร์ไซค์และลุ้นล้านด้วยนะคะ

กันแบบนี้นะคุณผู้ชมจะได้ร่วมรุ้นล้านต่อไปกับพวกเราในวันที่
สิงหาคมนี้นะครับ ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะเศรษฐีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นเรา
เอ้ยเป็นคุณผู้ชม
พูดแบบนี้อย่าบอกนะว่าแอบส่งฝาคาราบาวแดงกับคันโซคูณสองมาร่วมสนุกใช่ไหม โอ้ เสียง เสียงแบบนี้เขาเรียกมีพิรุธนะคะ เปล่า ไม่ได้ส่ง มีพิรุธตรงไหน
นิ้วมือนี่แหละค่ะ ทุบทุบตรงเลยแหละ
ดีด้วยนะพี่น้องครับ ด้วยนะคะ
บอกเลยว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะวันที่ห้าสิงหาคมนี้จะรู้ว่าใครเป็น